ก่อนนี้มีข่าวแล้วนะครับว่ามีการปิดศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติหนองจอกแบบถาวรนะครับ
ซึ่งก็เป็นศูนย์ฝึกในยุคของนายกสมาคมคนก่อน
นั่นก็คือคุณบรวีนะครับล่าสุดเนี่ยพลตำรวจเอกดรสมยศนั้นมีการพูดถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยครับ
ในช่วงที่แถลงข่าวไปก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่แน่นอนนะครับ
บอกเอาไว้ว่าจะต้องตรวจสอบนะครับแล้วก็ดูเรื่องของทางเข้าออกให้มีความชัดเจนก่อนนะครับ

และเมื่อวานนะครับก็มีโอกาสได้ชี้แจงเพิ่มเติมกับสื่อมวลชน
หลังจากจบงานก็หยิบเอกสารมาชี้แจง

ทีรานคาเป็ดแกรอรี่จำกัดเป็นผู้เช่าต่อนะครับ
เช่าช่วงต่อแล้วก็เก็บค่าเช่าในการใช้สถานที่
ตั้งแต่วันที่แปดกันยายนปีสองพันห้าร้อย
ถึงวันที่ แปด กันยายนในปี สองพันห้าร้อย

ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่ให้บริษัทเอกชนนั้นเข้ามาดูแล
ทางสมาคมจึงประกาศปิดศูนย์ไปครับ
แล้วก็ตรวจสอบโฉนดที่ดินที่นายวรวินนั้นมอบให้
ก็พบว่าเป็นที่ดินตาบอดนะครับคือไม่มีทางเข้าออก
แล้วนายวรวีเนี่ยก็ให้บริษัททีรานเช่าทางเข้าออกแทน
ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอีกทีหนึ่งครับ
แต่ก็ไม่ยอมยกที่ดินทางเขาออกให้ด้วย
อยากให้เจ้าตัวนั้นออกมาพูดให้ชัดเจนครับ
นิ้วชี้ผมนี่ก็คือ ถนนสาธารณะ
นะครับ
เห็นไหมครับที่นี่ก็ที่ของคุณวรวียกให้สมาคม
ถนนอยู่ตรงนี้ ศูนย์หนองจอกอยู่ตรงนี้

ที่เข้าออกได้ในอดีตเพราะว่าบริษัททีลานเช่าที่คุณวรวีช่วงนี้ครับเป็นทางเข้าออก
สมาคมใช้ศูนย์หนองจอกในช่วงผม ตั้งแต่ แปด กันยายน ห้าแปด เนี่ย ไม่ใช่ใช้ทรัพย์สินของตัวเองครับ
จ่ายเงินให้บริษัททีลานส์ครับ นี่ครับสัญญา นี่จึงเป็นเหตุที่ ผมต้องลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ ของสมาคม
ทวงสิทธิ์ของแฟนบอลทวงสิทธิ์ของคนไทยว่า
คุณยกที่ให้เอาเงินฟีฟ่ามาสร้างตึกใหญ่โตแต่ไม่มีทางออก
ซัดกันชัดเจนเลยนะครับซึ่งบิ๊กออสก็จะประกาศ
ว่าเรื่องไม่จบแค่นี้ครับยังมีอีกหลายคดีที่ได้ส่งฟ้องศาลไปแล้ว
ก็อยากให้นายวรวีนั้นเตรียมตัวตั้งรับไว้ให้ดี
ซึ่งเขาเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าการเข้ามาเป็นนายกสมาคมเนี่ย
จะเข้ามาเก็บกวาดบ้านนะครับแล้วก็เข้ามาจับโจรครับ